มาตอนนี้ได้ครับ มาแล้วนะครับเริ่ม
แจ็คพอตของ Who's Asking Thailand ปุจฉามหาชน
นี่ นี่ คาวบอย
นี่ขี่กระทิงมาเลยนี่พี่ป๋องนี่เคยพาคนได้ไปแล้วหนึ่งแสนนะฮะไม่ธรรมดา
แล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะพาให้เราไม่ได้อะไรเลย
ไม่ใช่แล้ว
ผมเลือกมาแล้วผมต้องมั่นใจแล้วแหละว่า
อย่างน้อยพี่ป๋องก็ต้องช่วยผมแล้วแหละ อ่า

เราเตรียมกลิ่นกันเลยดีกว่านะฮะถ้าพร้อมแล้ว

กึ๋นภาษาไทย ฮะนี่ สมองอะ กลืน สมองสมอง

มาทางด้านนี้นะครับผม
สูงสุดบนนั้นถ้าไปถึงได้หนึ่งแสนบาท
เรามีดาวเป็นตัวช่วยให้สามดวงนะครับ

แล้วก็มีพี่พวงเชิญยิ้มนะครับน้าพวงนะฮะ
แล้วก็มีคุณนุ่นดารันอ่านักแสดงแล้วก็มีคุณแคทคัทริยามารศรี
ครับผม ผมเอาเป็นพี่พวงเชิญยิ้มแล้วกัน อะ
น้าพวงเชิญยิ้มนะครับคำถามข้อนี้จะต้องผ่านให้ได้นะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนพวงษ์เชิญยิ้มฮะแหม่ วันนี้มีคำถามมาถาม
อยากถามว่าน้าพวงเป็นผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวยากไป
ถามเรื่องนิยายพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองแน่ คำถามนะ
อยากถามว่า แม่ปลาบู พอตายไปแล้ว เกิดเป็นต้นอะไร?
แม่ปลาบู่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นต้นอะไรนะครับ ครับผม
พี่ป๋อง เอาจากที่ความคุ้นนะ ไม่ได้บอกว่าเป๊ะนะ ครับ
แต่เหมือนมันเป็นความทรงจำลางๆนะต้นมะเขือ ในความรู้สึกนะ อืม

ผมดูแต่ว่ามันนานมาแล้ว มัน จางๆเหมือนพี่ป๋องแหละนานมาแล้วอะ

ถ้า ไม่มั่นใจเราสามารถใช้ดาวได้นะครับผมใจใช่ไหม
ก่อนจะใช้ดาวนะครับตอบคำถามก่อนครับว่าเลือกคำตอบข้อไหนนะครับ อืม

มะเขือนะพี่สอง มะเขือครับ อ้าว มะเขือ ตอบว่าต้นมะเขือนะครับครับ
อันนี้มั่นใจหรือยังถ้าไม่มั่นใจใช้ดาวไหมครับ
ตอนนี้เอียงมาที่ต้นสโหน่ใช่ไหม อ่าอันนี้แล้วแต่ละอันนี้ ใช่มาต้นสโห
เอาดาวแปะสโหนก็ได้ครับ โอเคเอาดาวมาหนึ่งดวงนะครับตอบต้นสโหน
เพิ่มอีกหนึ่งคำ ตอบนะครับ เอาละไปดูกันนะครับว่าจะเป็นต้นมะเขืออืมครับผม
หรือต้นสโหน่หรือไม่ใช่สองต้นนี้เลยนะครับถ้าตอบถูกได้เล่นต่อ
ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่านะครับ เฉลยครับ ครับ อ่าเฉลยแล้วนะครับ
แม่ปลาบูตายไปแล้วเกิดเป็นต้นมะเขือ ธรรมดาก็เป็นต้นโพด้วยแหละ
แต่ว่าเป็นต้นมะเขือก่อน โชคดีใช่ไหมตอบถูกใช่ไหมเก่งมาก
เอาแล้วผ่านไปแล้วนะครับขั้นแรกนะครับสบายๆครับ
ยังเหลือดาวถึงสองดวงครับไปดูขั้นต่อไปนะครับ มีมูลค่าแล้วนะครับครับ
ขั้นนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับมีคุณเอชัยยานะ ครับครับผม รู้จัก
คุณพันยศ แล้วก็มีคุณหญิงทิติการนะครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งนะฮะแล้วก็มีคุณปรัดคุณปรัด
นี่นักฟุตบอลถูกต้องครับ โอเคไหม เรื่องบอล
ผู้ชายเรื่องบอลพี่ป๋องก็เก่งเรื่องบอลนะ อ่าเข้าทางเลยทั้งคู่เลย

คุณปรัดนะครับผมขอคำถามครับคุณปรัดครับ
สวัสดีครับ ผมปัดสมัครราชครับ นักเตะสุพรรณบุรี เอฟ ซี
มีทีมเข้าส่งการแข่งขันกี่ทีมครับ ครับ ผมทวนคำถามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ข้อนี้เรา จะมี ดาวที่จะมาช่วยได้ถึงสองดวงนะครับ สิบแปด
สิบแปดใช่ไหมป๋อง ยี่สิบสองเยอะไป เนาะ อืมสิบแปด ยี่สิบสองเยอะไป
พี่ว่าสิบแปดอะ สิบแปด อ่านี่มา สิบแปดนัดว่า ไง สิบแปดโอเค
ผมเชื่อพี่ป๋องผมเลือกสิบแปดทีมครับ อ่าจะใช้ดาวไหมครับ
ไม่แปะครับ สิบแปด ทีม อ่าเป็นการวัดนะครับ พี่ปอ
ไม่รู้ แต่ ผมโอเคผม โอเคผมโอเคอยู่แล้วพี่ป๋องโอเคไหม ฮะ น้องตัดสินใจงี้ เดี๋ยวสิ
ผมโอเคอยู่แล้วผมว่าสิบแปดอะ ผมว่าสิบแปดอะ
ไม่แปะนะครับผมจะเฉลยแล้วนะครับ ครับผม ครับผม
มาลุยกันนะครับ สิบแปด ทีมถ้าใช่ได้ หมื่นห้าพัน ได้เล่นต่อ
ไม่ใช่ จบตรงนี้กลับบ้านมือเปล่าครับเฉลยครับ
อ่าเฉลยนะครับ สิบแปด ทีมครับ
โอ้โหสุดยอด นี่เอาละมา มากับดวงจริงๆ
เคโอเค มีโอกาสที่จะไปถึงสาม หมื่น เหงื่อเหงื่อเต็มมือ
หกหมื่นหรือหนึ่งแสนเลยนะครับตอนนี้ผมต้องถามแล้วว่าคุณจะหยุดหรือเล่นต่อ

ดาวอีกสองดวง หรือจะหยุดแค่นี้หรือจะเล่นต่อแล้วแต่นะ
หยุดตรงนี้ดีกว่าครับ เอาโอเค แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
ตรงนี้ดีกว่า แล้วแต่เราทำได้ครับเพื่อความมั่นใจของเราเองนะ
ต้องขอบคุณผู้ช่วยเราด้วยนะครับพี่ปองครับขอบคุณครับ
กลับมาพบกับรายการ Who's Asking Thailand ปุจฉามหาชนได้ใหม่นะครับ
ในวันจันทร์หน้าทางไทยรัฐทีวีสี่ทุ่มสี่สิบห้าคืนนี้

ขอต้อนรับสู่รายการควิชโชว์ที่ฮาได้ตลอดเวลานะครับ
กับผู้ช่วยของเราที่ฮามากๆและเก่งมากๆด้วยนะครับ
พี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็น้องนิกกี้
ผิดหวัง เอ๊ะหนูจะต้องเชื่อใครกันดีเนี่ยหนูเริ่มไม่แน่ใจ ก็ที่หนูตัดสินใจเลือกพี่ป๋องนะก็เป็นความผิดพลาดอะ จำดี เออเออเอาเอา
เอามาช่วยเลย ก็เดี๋ยวก่อนค่ะไก่ จะ

ปึ๊บ ส่งส่ง ส่ง ส่ง สโลสโล สโล แพ้แพ้แพ้ แพ้จำ
แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว ไม่ไม่อย่า
ว่าแพรแต่งูพิษคือแอร์
อย่าว่าแอน อย่าว่าแอน ชอบ อะ เพราะอะไรอะ
อัสเดี๋ยวว่าแอร์